ก่อนอื่นนี้ต้องขอขอบคุณไทยรัฐนะคะ

แล้วก็ขอขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทยทุกท่านเลยนะคะ
ที่โหวตให้นิดเป็นนักกีฬาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
รางวัลนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่จะทำให้นิดไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะ
และในปีนี้นิดก็มีแมตช์แข่งก็คือกีฬาโอลิมปิกค่ะ

แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทัพนักกีฬาไทยด้วยค่ะ